กรณีเหตุโกดังพลุระเบิดที่ตลาดมูโนะในอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสอย่างต่อเนื่องนะคะ
นี่คือเฮียสวัยกับเจ๊ลินที่เขาบอกว่าเป็นเจ้าของโกดัง
ซึ่งตอนที่เกิดเหตุเนี่ยพาครอบครัวไปเที่ยวช่วงหยุดยาว
แต่เมื่อวานคุยกับตำรวจล่าสุดบอกว่าเดี๋ยววันนี้เขาโทรมาแล้ว

ปรากฏว่าวันนี้เราส่งคุณออสซี่ดนรวี

ไปติดตามความคืบหน้าที่สถานีตำรวจภูทรมูโนะนะคะ

ตอนแรกบอกจะมาวันนี้สิบโมงตอนนี้กี่โมงแล้วคะสี่ทุ่ม
โอ้ตายแล้ว ยังไม่มาเลยนะคะ
เบื้องต้นเห็นบอกว่ายังคงอยู่มาเลเซียอยู่เลยค่ะ

วันนี้ทางตำรวจสพมูโน้ตเนี่ยมีการจัดชุดพนักงานสอบสวน
ให้ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากโกดังพลุระเบิดมาแจ้งความ
ชาวบ้านเขาก็เริ่มทยอยมาแจ้งความกันอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะ
ชุดสืบสวนเองเนี่ยก็ได้แกะรอยพิกัดเจ้าของโกดัง
เลยรู้มาแบบนี้ตอนแรกเห็นบอกว่า
มาเลเซียตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมพี่อุ๋ย

ชุดสืบสวนแกะรอยพิกัด

แกะรอยพิกัดว่าไปอยู่มาเลเซียแล้ว

คงยังไม่มามอบตัวเร็วนี้แน่เลย

ตามกฎหมายตามปกติตามกระบวนการของเขา
หมายเรียกครั้งที่หนึ่งเรียกแล้วยังไม่มา

ถ้าครั้งที่สองยังไม่มาอีกเขาออกหมายจับแน่นอนนะคะ
อันนี้เป็นไปตามมาตรการของเขาเลย
เบื้องต้นถ้าถามว่าเจ๊ลิงกับเฮียสวัย

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและได้รับบาดเจ็บ
ห้ามไม่ให้ผู้ใดทำสั่งนำเข้า

แต่จะได้รับอนุญาตจากนายทะเบียน

ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขเกี่ยวกับการเก็บรักษาดอกไม้เพลิง

ซึ่งพื้นที่จังหวัดภาคใต้เป็นพื้นที่เฉพาะ

ก็เลยต้องมีความเข้มงวดในการจำหน่ายและขนย้ายการเก็บดอกไม้เพลิง

แต่นี่ย้ายออกมาในตัวเมืองสุไงโกลกได้สิบปีแล้ว
ก็ไม่ได้ก้าวไก่อะไรเรื่องธุรกิจของพี่สาว
รู้แค่ว่าพี่สาวเนี่ยตั้งโกดังในชุมชน
เพื่อสะดวกในการเคลื่อนย้ายสินค้าไปขายในตลาดมูโนะแล้วก็ตลาดมาเลเซีย
เธอบอกว่าพี่สาวเธอเนี่ยมีโกดังเก็บสินค้าอยู่ที่ตลาดมูโนะเท่านั้น

แล้วก็จะขายแค่ช่วงรอมดอนเดือนเดียว
ความคิดเห็นของน้องสาวบอกว่า
เชื่อว่าพี่สาวเนี่ยคงขนกล่องเก็บดอกไม้ไฟเอาไว้ในโกดังชั่วคราว

ก็จะจ้างช่างมาเชื่อมเหล็กทำชั้นวางสิ่งของหนีน้ำ
แต่มันเกิดอุบัติเหตุขึ้น
เพราะดันไปเชื่อมเหล็กที่มีประกายไฟอยู่ในโกดังที่เก็บดอกไม้ไฟเยอะ
ถามว่าโกดังนี้เคยขอใบอนุญาตไหม อ่า

เธอก็บอกว่าไม่ได้ก้าวไก่ธุรกิจพี่สาวเลยไม่รู้
เธอเองก็เคยเตือนพี่สาวหลายครั้งแล้วนะว่า
โกดังแบบนี้ในชุมชนต้องระวังนะ
พี่สาวก็พูดกับเธอว่าก็ระวังอยู่

เธอก็อยากให้เห็นใจพี่สาวเธอหน่อย

เพราะเชื่อว่าไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
และพี่สาวเธอก็เสียหายเหมือนกัน

เหตุการณ์นี้มันเป็นเพราะความประมาทของช่างเชื่อมเหล็กค่ะ ก็มัน

แต่ช่างเชื่อมเหล็กน่าจะไม่รอดแล้วหรือเปล่าคะ
ถ้าอยู่ตรงจุดนั้นแล้วระเบิดอะ
ที่มันระเบิดก็เพราะว่าคุณมีประทัดดอกไม้ไฟ
ไว้แบบไม่ถูกต้อง ใช่ไหมแล้ว
คุณยังจ้างช่างไปเชื่อมเหล็กในพื้นที่ที่รู้อยู่ว่าอันตรายอีก
คือถ้าบอกให้เห็นใจเนี่ยเห็นใจยังไงอะ

ถ้าจะให้เห็นใจคุณก็ต้องกลับมาแล้วก็มาสู้
สู้กับความจริงมาพูดความจริงว่ามัน
เออมันเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณจะยอมรับรับผิดชอบอะไรเขายังไง ฟังเสียงน้องสาวนะคะ ถามว่าในในชุมชนนั้นไม่รู้จริงเหรอเขาเล่นเขายังมาซื้อ แต่พอทราบไหมคะว่าเขาอะดูข่าวทุกช่องแล้วตอนนี้เขาจะกลับมามอบตัวไหม หนู หนูไม่ พี่ว่าเขาต้องมาความรับผิดชอบเขามี เขาต้องมาค่ะอยากให้
ชาวบ้านเห็นใจเขานิดนึง ใช่ค่ะหนูเสียใจเสียใจอย่าง อย่างบอกไม่ถูกว่ารู้แหละว่าเราไม่ได้เกิดกับครอบ
เราเนอะแต่บ้านเรือนเราก็เสียเราเสียใจเราไม่อยากไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ขึ้น
แต่บางทีมันเกิดด้วยความประมาทของช่างหรืออะไร

ตอนช่างเข้าไปนะเหมือนพี่สาวเราบอกให้ไปทำอะไรพี่
เหมือนให้ไปเชื่อมบันไดเชื่อมเหล็กอะไรนิดหน่อย

อันนี้จะไปโทษเจ้าของโกดังอย่างเดียว

เจ้าหน้าที่ปล่อยให้ตั้งโกดังอันตรายแบบนี้ในที่ชุมชนได้อย่างไร
เพจโกลกสปอตไลท์ก็เลยบอกว่าอ่าในพื้นที่ตำบลมูโนะเนี่ยเขารู้กันว่ามันมีส่วย
สวยคนเก็บชื่อจ่าฟอฟัน จ่ายเดือนละสามหมื่นบ้างห้าหมื่นบ้าง
มันเลยสามารถตั้งโกดังพลุในพื้นที่ชุมชนได้ไง เขาออกมาเปิดเผยแบบนี้
เขาบอกสวยมูโนะ ใช่ค่ะ คุณวิโรจน์ลักษณะอดิศรสสพรรคก้าวไกลพูดถึงสวยก็ต้อง
คุณวิโรธก็ต้องมา เพราะคุณวิโรจน์ก็ออกมาโพสต์ถึงปมจ่ายส่วยในพื้นที่เหมือนกันบอกว่า ครับ
จะตัดตอนดำเนินคดีแค่เจ้าของโกดังคงไม่ได้หรอกเรื่องนี้คนในตำบลมูโนะเขารู้ดี
ว่าในพื้นที่มันมีธุรกิจสีเทา มีระบบสวยเยอะ ทั้งเก็บสวยเรื่องค้ามนุษย์ แรงงานเถื่อน
สิ่งผิดกฎหมายมากมายเมื่อมีนาคมที่ผ่านมาก็มีการดำเนินคดีกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่และอดีตในอำเภอ
ก็เลยอยากจะฝากถามไปถึงผบตรสักนิดนึงว่านี่ใจคอจะปล่อยให้จ่าฟอฟันเนี่ย
ทำหน้าที่เป็นแม่บ้านเก็บสวยส่งนายโดยไม่ทำอะไรเลยจริงๆหรอเดี๋ยวประชุมสภาที่จะถึงนี้เดี๋ยวผมจะเอาเรื่องนี้เข้าอภิปรายด้วย โกดังคุที่ว่าเนี่ยนะครับอยู่ใจ
คำถามคือปล่อยให้ตั้งโกดังเก็บพลุขนาดห้าตันได้ยังไง ตำรวจทหาร ฝ่ายปกครองไม่รู้เรื่องเลย ผมก็ต้องตั้งคำถามนะผมบอกว่าถ้างานนี้ดำเนินคดีกับเจ้าของโกดังอย่างเดียวนะ ผมว่าไม่แฟร์และประชาชนไม่ยอมด้วยนะครับที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นโกดังพลุตั้งอยู่ใจกลางตลาดนะครับ
ผมต้องตั้งคำถามว่าเงินมันบังตาใครหรือเปล่าหรือเงินสวยมันไปอุดปากใครหรือเปล่า
และที่สำคัญเจ้าของโกดังคนนี้ปีห้าเก้าก็เคยถูกจับ มาแล้วนะครับ
โดยที่ไม่ทำอะไรเลยเหรอนะครับก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน
ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่กลับไปที่หมู่บ้านมูโนะอีกครั้งหนึ่งที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
อยากจะรู้เรื่องสวยว่ามีจริงไหมก็ต้องถามคนในพื้นที่ใช่ไหมคะ ครับ
ได้คุยกับคนที่เคยทำงานขนพลุออกนอกประเทศนะคะ
เขายืนยันกับคุณออสซี่บอกว่า
มีตำรวจจากสภ.มูโนะแล้วก็เจ้าหน้าที่ราชการในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกนราธิวาสรับสวยจริง
เขาบอกว่าเมื่อปีก่อนเนี่ยเขาเคยทำงานรับจ้างขนพลุไปมาเลเซียผ่านช่องทางท่าเรือจากฝั่งบ้านมูโนะ
พอขนของไปถึงฝั่งประเทศเพื่อนบ้านปุ๊บเนี่ย
จะมีลูกค้าขับเก๋งสามคันมาจอดรอรับพลุแล้วก็ดอกไม้ไฟ
ซึ่งเขาก็รับจ้างขนพลุหลายครั้ง
จนถูกตำรวจตะเวนชายแดนแล้วก็ตำรวจสพมูโนะ
แสดงตัวทำทีว่าจะจับกลุ่ม
แล้วก็ถามว่านี่จะทำธุรกิจในลักษณะนี้อีกนานไหม
พอได้คำตอบมาปุ๊บก็ยื่นข้อเสนอเลยค่ะ
บอกว่าเอางี้จ่ายมาหมื่นนึงละกัน
เขาบอกเขาขอต่อเหลือห้าพันได้ไหม
ต่อเหลือห้าพันได้แลกกับการไม่ถูกจับดำเนินคดี
แล้วเขาก็ให้ตำรวจกลุ่มนี้ไปคุยกับนายจ้าง
สุดท้ายนายจ้างเป็นคนจ่ายเงินให้
แต่สำหรับในส่วนของนายจ้างรายนี้ก็คือ
เคสของเฮียสวัยกับเจ๊ลินเนี่ย ไม่รู้ ว่าเป็นใคร
แต่ตัวแทนในจ้างที่มาเจรจาในการจ่ายเงินให้เนี่ย
เป็นลูกน้องของเฮียสวัยกับเจ๊ลินนี่แหละ
ซึ่งหลังจากที่ตัวแทนในจ้างมีการจ่ายเงินให้กับตำรวจในครั้งนั้น

ส่งพลุราบรื่นมาก

มีตำรวจมาคอยอำนวยความสะดวกให้ด้วย
ไม่เคยถูกจับอีกเลยค่ะ
ประมาณว่า ให้ผมจ่ายให้เขา ถ้าจะถ้าจะจะจะให้จะให้รอด ก็ต้องจ่ายให้เขา ตอนนั้นเราจ่ายไปเท่าไหร่ ก็คุยตอนแรกเขา ต้องการหมื่น หมื่นกว่าๆก็คุยต่อรอง สี่ห้าพัน การเรียกเงินเขาข่มขู่เราไหม

ขู่ประมาณว่าจะเอาเข้าคุกอะ อืมอ่า
พอได้ข้อมูลแบบนี้มานะคุณออสซี่ก็เลยไปที่ท่าเรือขนส่งของข้ามประเทศ

อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ
ไปถึงเห็นว่ามีเรือไม้ที่ใช้เครื่องยนต์ในการขนส่ง
ผู้โดยสารแล้วก็สิ่งของข้ามไปฝั่งมาเลเซีย
คิดค่าบริการเนี่ยคนละยี่สิบบาท
แต่ต้องแล่นข้ามแม่น้ำโกลกที่มีความกว้างประมาณหนึ่งร้อยเมตร
พอข้ามถึงฝั่งมาเลเซียแล้วก็จะเป็นลานจอดรถ
ซึ่งก็ตรงกับข้อมูลที่ได้มาว่า
พอไปถึงปุ๊บก็จะมีรถเก่งสามคันมารอรับของ

คุณรัสซี่ก็เลยเดินสำรวจบริเวณโดยรอบชุมชนมูโนะนะคะ
หลายคนก็ยังคงทยอยเข้ามาสำรวจความเสียหายที่บ้านตัวเอง

ผมจ่ายสวยให้กับเจ้าหน้าที่ภาครัฐ
ที่นี่เขาจะเรียกกันว่าเป็นค่ารายการหรือว่าค่ากินน้ำ

เดือนละห้าพันบ้างหกพันบ้าง
ทั้งที่ผมเองก็ทำงานถูกกฎหมาย

เสื้อผ้าที่เอามาขายก็ถูกกฎหมาย

ทำไมต้องจ่ายเงินให้กับตำรวจด้วย
ทำไมต้องจ่ายเงินอำนวยความสะดวกในการทำธุรกิจที่มันถูกกฎหมายด้วย
ถามว่าอ้าวแล้วถ้าไม่จ่ายล่ะเขาจะทำอะไรเราเหรอ

ผมก็เลยจ่ายตัดความรำคาญ

ยังมีหลายหน่วยงานอีกนะที่ผมต้องจ่ายให้
และพ่อค้าแม่ค้าในชุมชนหลายคนต้องจ่ายเงินส่วนนี้เป็นค่าคุ้มครองด้วย
รำคาญไงคนรู้จักเองพี่ไม่ใช่ว่าคนไม่รู้จักอยู่ด้วยกันนั่นแหละ หัวหน้าเขาขอเราก็ให้ไป จบไปเลยมันรำคาญไง จริงๆเราไม่อยากให้เหมือนกันพี่คำว่าเงินของเราทำงานสุจริตใช่ไหมพี่เอออย่างนั้นแหละให้จบ
จบไปเลย บางทีเขาบอกว่าไม่มีเงินเขาขอต่ำสุดก็สองสามพันก็ได้เขาบอกว่าปกติสมมุติว่า หกพัน เจ็ดพัน แปดพันก็ว่า

แล้วแต่ยังไงมันก็ต้องให้พี่
ไม่ใช่ว่าเขามาเดือนนี้ไม่ต้องจ่ายนะ
อีกหนึ่งคนค่ะคนนี้เขาเปิดร้านขายของชำแล้วก็ขายน้ำมันเถื่อน
ที่ข้ามเรือมาจากฝั่งประเทศมาเลเซียครั้งละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ลิตรนะคะ
ผ่านทางท่าเรือจากฝั่งหมู่บ้านมูโนะแล้วก็ฝั่งมาเลเซียนี่แหละ
ญาติเขาเป็นคนส่งน้ำมันเถื่อนมาให้ขายก็ขายมาหลายปีแล้วนะ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็พอจะรู้ว่าตำรวจอนุโลมให้ขายได้ไม่เกินสามสิบลิตร
ถ้ามากกว่านี้ต้องจ่ายเงินให้เจ้าหน้าที่
เขาบอกว่านี่มีร้านค้าต้องจ่ายเงินให้ตำรวจเป็นค่าอำนวยความสะดวกในการทำธุรกิจอะ
ก็รู้อยู่แต่เอาจริงไม่รู้ในรายละเอียดว่าธุรกิจแบบไหน
ต้องจ่ายเท่าไหร่กี่บาทยังไงบ้างนะคะ
เรื่องนี้นี่สงสัยขยายผลไปไกลเหมือนกันนะ
มันก็เหมือนกับตอนมีสวยสติ๊กเกอร์รถบรรทุกอะใช่ไหม
เขาก็ยอมจ่ายเพื่อที่จะได้ไม่ต้องถูกเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียก
สุดท้ายพอเขาจ่ายไม่ไหวเขาก็ต้องออกมาเปิดเผยว่า